ยังอยู่ที่เรื่องของเด็กที่ไปขี่มอเตอร์ไซค์คราวนี้เป็นเด็กอายุสิบสามปีเท่านั้น
ยังไม่มีใบขับขี่ ขี่บิ๊กไบท์มาด้วยความเร็ว
แล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่ขับตัดหน้ามีสองตายายขับมาแล้วก็มีรถอีกคันหนึ่ง

เนี่ยค่ะคือไปเร็วมากนะแล้วก็เนี่ยเป็นจังหวะนั้นนะคะ
น้องคนนี้ข้อเท้าขาดเลยครับสองตายายก็บาดเจ็บรถที่ขับสวนมาก็เสียหาย
แต่มันไม่ใช่มีแค่เรื่องของอุบัติเหตุมันกลายเป็นดราม่าตามมา
คนไปสาบแช่งไปตำหนิถึงครอบครัวว่าทำไมถึงปล่อยให้ลูกคุณอายุสิบสามปีเนี่ย

คือต้องขออนุญาตนะคะบางคนแช่งบอกขอให้น้องตายเลยด้วยซ้ำ
ครอบครัวต้องออกมาชี้แจงกันเลยนะครับอันนี้เป็นอุบัติเหตุ
เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่รถคันหนึ่งเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้เป็นกล้องหน้ารถนะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าตลาดศรีอรุณพาซ่าตำบลสันกำแพงอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เร็วมากฟิวเนี่ยฮะจากเสียงคงจะคาดการณ์ได้ความเร็วเท่าไหร่นะฮะพุ่งตรงเข้าไปแล้ว
จังหวะที่มันเป็นจุดกลับรถพอดีเนี่ยมันมีรถจักรยายนต์ของสองตายายคู่หนึ่ง
อายุสักหกสิบถึงเจ็ดสิบปีขี่มาตัดหน้าพอดีครับนะฮะ
โคร่มไปเด็กคนนี้ข้อเท้าขาดเลยครับตายายก็บาดเจ็บนะฮะ
จุดเกิดเหตุรายงานไปแล้วทีนี้คนเห็นเหตุการณ์เขาบอกแบบนี้ว่า
คู่กรณีเนี่ยเป็นคุณตาคุณยายคู่หนึ่งขี่รถมาจะเลี้ยวขึ้นมา
ดันไปตัดหน้ากับบิ๊กไบท์พอดีก็เฉียวชนกันขึ้นแล้วรถบิ๊กไบท์นะ
ขาดเป็นสองท่อนเลยอะฮะค่ะเด็กคนขี่เนี่ยนะ
ถลายไปเกือบหนึ่งร้อยเมตรแล้วข้อเท้าขาดเลยครับนะฮะ
ส่วนอาการของตายายนั้นไม่ได้สาหัสมากก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมบิ๊กไบท์คันที่เด็กคนนี้ขับมาเนี่ยนะฮะ
ขี่มาด้วยความเร็ว อ่านะฮะ เขามีชื่อรุ่นว่าเป็นนินจา
ทีนี้ชาวเน็ตเนี่ยมันกลายเป็นดราม่าเกิดขึ้นชาวเน็ตนะโอ้โห
พอมีข่าวมีคลิปนี้โพสต์ไปไปตำหนิไปสาบแช่ง
บางคนเขียนถึงแบบสมน้ำหน้าทำไมถึงเหมือนตำหนิให้เขาตายอะไรอย่างนี้
เขียนบอกว่าน่าจะขาขาดไปเลยสองข้าง
บางคนก็บอกว่าน่าจะตายไปเลยบ้างล่ะบางคน
บอกขอให้รอดปลอดภัยและใช้ชีวิตแบบคนพิการนะคะ
แล้วก็ตำหนิไปถึงครอบครัวด้วยคือสาบแช่งอะค่ะเออ
อายุก็ยังไม่ถึงเกณฑ์ทำใบขับขี่ทำไมถึงปล่อยออกมาได้
บางคนบอกว่าจำไว้นะคะคนที่ให้บทเรียนนี้กับน้อง
ก็คือครอบครัวน้องนั่นแหละ ทีนี้ไปไปฟังฝากฝั่งของครอบครัวบ้าง
พี่สาวของน้องอายุสิบสามปีคนนี้ต้องออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเลย
มีใจความว่าเนี่ยยาวเหยียดเลยนะทางครอบครัวของน้องต้องขอโทษกับคนที่ใช้
ถนนเส้นทางนี้ด้วยนะคะที่ทำให้เสียเวลากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกค่ะส่วนพวกที่เข้าไปด่าสาบแช่งน้องให้ตาย
ก็ขอให้พวกเขาได้เจอกับตัวเองบ้างนะคะจะได้รู้ว่าครอบครัวนั้นเสียใจขนาดไหน
นะฮะแล้วก็มีการอธิบายว่าก่อนตัดสินใจซื้อรถให้น้องขับเนี่ย
ได้พาไปอบรมแล้วพาไปเรียนแล้วแต่อาจจะเกิดจากความคึกขนองของเด็กของวัยรุ่น
ทำอะไรที่ไม่คิดแต่ต่อจากนี้ไปเหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนสำคัญให้กับน้องได้คิดก่อนจะทำอะไรลงไป
แล้วก็เป็นเครื่องเตือนใจตลอดเวลาว่าอย่าประมาทแต่ว่าพอชาวเน็ตไปอ่านข้อความของพี่สาวแล้วเนี่ย
งงหนักไปอีก งงหนักมาก อ้าวเห็นบอกว่าพาน้องไปอบรมไปเรียนไปสอบอะไรมา ค่ะ งงในงง
แต่น้องคุณอายุเพียงสิบสามปี อบรมอะไรมาใบขับขี่ยังสอบไม่ได้นี่
กฎหมายยังไม่อนุญาตชาวเน็ตก็งงกันไปอีกครับ อ่างงใช่ไหม
เดี๋ยวฉันมีคำตอบ เข้าไปดูในเฟซบุ๊คของน้องก็จะเห็นเลยว่า อ่ายังไง
คือน้องเนี่ยชื่นชอบในการขี่มอเตอร์ไซค์เขามีอยู่หลายคันที่บ้านก็ซื้อให้
คือคุณพ่อคือเขาสนใจในเชิงแข่งขันกีฬา คันนี้สักประมาณเจ็ดแสนนะ
ใช่ค่ะคือมันมีการแข่งขันกีฬาพวกมอเตอร์ไซค์ทางเรียบอะไรแบบ
นี้ค่ะคือน้องเนี่ยสนใจกีฬาผัดผลทางด้านนี้
แล้วน้องก็เริ่มขี่จากสกูปปี้ไอคันแรกที่น้องมีนะครับ
แล้วก็เริ่มให้เป็นรถที่ใหญ่ขึ้นมาเรื่อย แล้วครอบครัวก็ส่งเสริมไปในทางที่จะเอาไปแข่งมากกว่า
คือครอบครัวสนับสนุนที่จะให้เป็นนักกีฬาทางด้านนี้
แล้วก็พาน้องลงสนามแข่งหลายสนามแล้วนะคะ
น้องเนี่ยเคยไปแข่งขันที่เขาจัดเป็นรายการจริง
ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะแข่งไป สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง
เป็นการแข่งขันชิงแชมป์ทางภาคเหนือ

ใช่แล้วแข่งกับผู้ใหญ่ด้วยนะคือคือจริงอยู่ว่าสิบสามปีเนี่ย

อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันสามารถจะแข่งขันได้หรือเปล่า

ได้มาขับมาขี่บนถนนสาธารณะ
ใช่อย่างที่คุณทัศนัยพูดมีประเด็นนะ
ไม่ใช่ว่าคุณจะมาขี่บนถนนสาธารณะแบบนี้ได้
ทีนี้พี่สาวบอกว่าพาไปอบรมแล้วใช่ไหม

จริงแล้วถ้าเกิดว่าไปดูในเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบก
ระบุชัดเจนเลยว่าถ้าเกิดว่าไปดูกฎหมายไทยเนี่ย
อนุญาตให้เยาวชนที่มีอายุขั้นต่ำสิบห้าปี

สามารถที่จะเข้าอบรมทดสอบเรื่องของใบขับขี่ได้
แต่ก็มีการจำกัดเรื่องของขนาด

แปลว่าคนที่อายุเกินสิบห้าปีขึ้นไป

ถ้าเป็นบิ๊กไบท์เนี่ยต้องเป็นคนที่อายุสิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไป
ถึงจะสามารถทดสอบใบขับขี่แล้วมีใบขับขี่มอเตอร์ไซค์แบบบิ๊กไบท์ได้
ทั้งหมดทั้งมวลเราจะไม่โทษใครเพราะถือว่าเหตุการณ์มันเกิดไปแล้ว
ครอบครัวก็เสียใจน้องก็ได้บทเรียน
ข้อเท้าขาดก็คงจะหมดอนาคตในเรื่องของการขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยก็ว่าได้นะ

แต่ว่าต้องดูเป็นบทเรียนนะคะไม่อยากให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ศูนย์เปล่านะ
ดูเป็นบทเรียนอายุสิบสามปีอย่ามาขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้เลย
บางทีเรื่องของประสบการณ์เรื่องของดุลยพินิษฐ์ในการตัดสินใจมันไม่เหมือนผู้ใหญ่ไง

ถ้าจะซื้อมอเตอร์ไซค์ให้กับลูกต้องคิดให้ดีว่าเขาพร้อมหรือยัง
ต้องฝากไปถึงครอบครัวนะคะแล้วก็เอาจริงนะหยุดซ้ำเติมกัน
เขาได้บทเรียนหนักหนาพอสมควรแล้วนะคะก็ให้ได้เรียนรู้กันไป